เป็นคลิปภาพที่ได้มาจากกล้องหน้ารถของเขาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนเทพรักษ์นะคะ
ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาบอกว่าเห็นรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งเหมือนกับบีบแตร่ใส่รถบรรทุก
เพราะว่ารถบรรทุกเนี่ยเบรกกระทันหันบีบแต่ยาวเหมือนกับเตือนอะนะ
พอรถสีขาวคันนี้จะแซงรถบรรทุกไปรถบรรทุกชักปืนยิงใส่เลยอะ เดี๋ยวไปดูคลิปภาพกันค่ะ
เจมส์เขาขับแล้วก็ภรรยาเขาห้ามไงไปอย่าไปใกล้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
แล้วก็บอกทะเบียนรถไว้เลยครับนะคะทะเบียนรถเนี่ย
เจ็ดหนึ่งขีดแปดหกเก้าหนึ่งพิกัดคือหน้าร้านประหลวิว
อืมบนถนนเทพรักษ์เนี่ยค่ะเห็นเหตุการณ์ก็คือ
ดีเจเจมส์เขาบอกว่าเขากำลังขับรถจะเลี้ยวขวาออกถนน
ได้ยินเสียงแตรดังแบบยาวครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดไฟกระพริบ
จอดกลางถนน เห็นรถยนต์สีขาวขับแซงขวาขึ้นไป
คนขับสิบล้อก็ชักปืนมายิงเลยครับอย่างที่เราวงกลมนะคะ
ว่าเขายิงสองนัดนะคะใช่นะคะ
ครั้งแรกคือรถสีขาวยังไม่ยังไม่ได้แซงไปเลยอะก็ยิงแล้วอะ
แต่กรณีนี้เนี่ยถ้าภรรยาเขาไม่บอกให้เขาแบบรอก่อนรอก่อนอย่าพึ่งขึ้นไปเนี่ย

โอ้โหมันทำให้เห็นเลยว่ามันอุกอาจกันขนาดนี้

เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มยี่สิบห้านาที เมื่อคืนนี้นะคะ
ขับรถพาภรรยากับลูกชายกลับบ้านแถวสายไหมเขาไปกินข้าวกันมา

ไปมองทางซ้ายเห็นรถสิบล้อคันหนึ่งวิ่งมาเร็วมาก
จากนั้นไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงแตรดังเลย
ว่าเสียงแตรนี้น่าจะมาจากรถเก๋งคันสีขาวที่กดแร่ลากยาวหนึ่งครั้ง
น่าจะเป็นการบีบแตร่ใส่รถสิบล้อที่รถสิบล้อเบรกแบบกระทันหันเบรกแรงอยู่กลางถนน

ตอนนั้นคิดว่าเขาก็คงเป็นเรื่องกระทบกระทั่งกันบนท้องถนนตามปกติ
ก็เลยชะลอรถให้สองคันนี้ผ่านไปก่อน
ให้รถที่มีปัญหาเนี่ยมันผ่านกันไปก่อน
แต่ปรากฏว่าตอนที่รถเก๋งคันสีขาวกำลังเร่งเครื่องแซงสิบล้อ
ภรรยาตกใจมากนะภรรยาเตือน
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้เขาก็รวบรวมสติไม่ขับไปใกล้รถสิบล้อ

โทรศัพท์แจ้งตำรวจแล้วก็เอาคลิปจากกล้องหน้ารถมาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เพื่อจะได้เป็นเบาะแสในการตามหาตัวคนขับรถสิบล้อคันนี้มาดำเนินคดี
เพราะชักปืนมายิงกันกลางถนนแบบนี้มันน่ากลัวมาก
มันอันตรายมากนะคะ คิดว่า
เราต้องปกป้องชีวิตของเรากับครอบครัวเราก่อน เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขายิงปืนออกมาเขายิงนัดเดียวหรือเปล่า แล้วไอ้วิถีกระสุนเนี่ยมันไม่รู้มันจะไปทางไหนกระสุนเม็ดนิดเดียวเองอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมตัดสินใจ
มากที่ไม่แซงขึ้นไปตั้งแต่แรก เพราะรถมันสีขาวเหมือนกันใช่ไหมฮะถ้าเกิด คนขับรถสิบล้อที่เป็นคนยิงเนี่ยเขาสติไม่ดีพอเขาไม่รู้ว่าใครคือคู่กรณีรถสีขาวเหมือนกันถ้าผมแซงไปแล้วเขายิงผมล่ะ มันอาจจะผิดคนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยรู้สึกว่าแบบสติสำคัญที่สุด

แล้วก็ไม่ควรจะเข้าใกล้ เหตุการณ์ที่มันระทึกขวัญอย่างนี้ครับ

ขับรถอะไรอย่างเงี้ยมันทะเลาะกันมันด่ากันได้มันมีปัญหากันได้อะไรเงี้ย

ผมรู้สึกว่าการทำร้ายร่างกายมันคือสุดยอดแล้วมันคือแบบเกินไปแล้ว
ถ้าเกิดคุณลงมาจอดรถชี้หน้าด่ากันนู่นนั่นนี่โอเค

อันนี้ผมรับได้เพราะว่าโอเคมันมันเกิดอารมณ์ได้
คนเรามีความกดดันหลักจากหลาย ๆ ทาง
แต่การทำร้ายร่างกายกันชกต่อยกันถือว่าแย่แล้ว
แต่นี่คือคุณมีอาวุธเลยอะ
แล้วคุณแบบคุณเป็นใครก็ไม่รู้คุณขับรถสิบล้อคุณมีอาวุธ

คนนี้มีปืนไหมคนนั้นมีปืนไหมใครใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเนี่ยมันมายิงกันกลางถนนแบบนี้มันไม่ได้นะคะ
แต่มันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมว่าถึงขั้นต้องมายิงใส่กันขนาดนี้
ไปให้ข้อมูลในฐานะพยานก็ให้ข้อมูลอย่างที่เนี่ยค่ะอย่างที่เล่าไป
แล้วก็ในส่วนของตำรวจเขาบอกว่าเขาคุยกับผู้เสียหายด้วยนะ
ก็คือรถเก๋งคันสีขาวอะค่ะทางผู้กำกับสนบางเขนบอกว่า
เขาสอบปากคำผู้เสียหายผู้เสียหายบอกว่าขับรถออกจากบ้าน
ไปรับแฟนสาวแถวแถววัชรพลครับพอมาถึงถนนเทพรัฐ
ก็มีการขับปาดหน้าไปมากับรถสิบล้อปาดหน้าไปมากันแบบนี้สามกิโลได้
พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็ตามคลิปเลยสิบล้อเอาปืนยิงใส่เลย
ทำให้กระจกด้านหลังซ้ายได้รับความเสียหายนะคะครับแล้วสิบล้อก็ขับหนีไปจนสุด
ถนนเทพรัฐ เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็เลยไปตรวจสอบรถผู้เสียหาย อืม
ก็คือรถคันสีขาวคันนี้ค่ะมีเศษกระสุนมีแกนกระสุนแต่ยังไม่ทราบขนาด
ตกอยู่ในรถเลยนะคะแปลว่าเข้ารถเลยนะคะครับเขาก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
และสำคัญมากก็คือคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถของรถดีเจเจมส์นี่แหละค่ะ
เป็นหลักฐานที่ดีมากแต่อย่างที่บอกว่าไม่เห็นหมวดตัวอักษร
ของรถสิบล้อเห็นแค่เลขคือเจ็ดหนึ่งขีดแปดหกเก้าหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จะนำตัวคนขับรถสิบล้อมาดำเนินคดีและข้อหานักนะคะ
พยายามฆ่านะคะตำรวจบอกแบบนี้ก็อยากจะให้คนที่ก่อเหตุมอบตัวดีกว่า
โทษหนักจะกลายเป็นเบาจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ตำรวจสนบางเขนบอกมานะคะส่วนประกันภัยของรถเก๋งคันสีขาวเนี่ยค่ะ
เขาก็ติดต่อไปที่ดีเจเจมส์นะขอบคุณสำหรับคลิปนี้
เป็นหลักฐานสำคัญมากเป็นประโยชน์มากจริง
แต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเอ่อจากกล้องหน้ารถเนี่ย
วันเวลามันอาจจะไม่ตรงอืมเขาไม่ได้ตั้งเวลาไว้อ่าอืม
ผมเชื่อว่าตามไม่ยากหรอกใช่ไหมก็ต้องดำเนินคดีอะใช่ไหมเรื่องนี้ก็อย่างที่ดีเจเจมเขาบอกเนี่ยอันนี้ถูก คือเรามีอารมณ์กันได้ใช่ไหมเรา ค่ะ
ก็คนธรรมดาเนี่ยปุถุชนคนทั่วไปเนี่ยแต่ไอ้ถึงขั้น ทำร้ายกันยิงใส่กันแบบกะเอากันให้ตายอย่างนี้